เมื่อวานนี้มีผู้ชายคนหนึ่งไปทำงานรับจ้างซ่อมหลังคาบ้าน นะฮะ
ก็หวังว่าจะได้เงินมาแล้วก็เอาเงินมากินข้าวกับครอบครัวในวันนี้วันพ่ออะ ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้ตอนที่ปีนขึ้นไปบนหลังคาเนี่ยฮะพลัดตกลงมาเสียชีวิตนะครับ
เนี่ยครับสภาพบ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วก็ชายคนนี้ที่ตกลงมา ญาติญาติก็ร้องไห้เสียใจแล้วครับ
ผู้ตายคือนายสุภาชัยเพ่งพิษชื่อเล่นชื่อเปียอายุสี่สิบสองปีนะครับ
ตกจากหลังคาบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้นในจังหวัดปฐุมธานีเสียชีวิตอยู่ที่ลานหน้าบ้าน
เมื่อวานนี้นายสุประชัยไปกับเพื่อนนะเจ้าของบ้านเขาจ้างให้มาเปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่
กระเบื้องหลังคาเนี่ยมันมีสองแผ่นที่มันรั่ว นายสุประชัยเป็นคนที่ปีนขึ้นไปนะครับ
โดยปีนไปทางฝ้าใต้หลังคาขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องหลังคาจนเสร็จแล้วนะ
แต่ว่านายสุประชัยยังอยู่บนหลังคายังหาทางลงมาไม่ได้อ่าเพราะว่ามันลงลำบาก อืม
ตอนปีนเนี่ยมันง่ายหน่อยขึ้นทางฝ้าใต้หลังคาก็เลยบอกให้เพื่อนที่มาด้วยกัน
ไปหาบันไดยาวเอามาพาดหน่อยเดี๋ยวจะปีนลงไประหว่างที่เพื่อนไปหาบันไดนะครับ
นายสุประชัยที่รออยู่บนหลังคาพลัดตกลงมาฮะ แล้วก็ศีรษะกระแทกพื้น
นอนแน่นิ่งบาดเจ็บสาหัสอยู่ตรงนั้นเพื่อนที่ไปด้วยกันชื่อว่าในมัดเจนกระบี่
อายุสี่สิบปีนะครับบอกว่าตอนนั้นเขาก็ไปหาบันได
พอหันกลับมาได้ยินเสียงเพื่อนตกลงมาจากหลังคาเข้าไปดูแต่ไม่กล้าจะไปขยับตัวเพื่อน
เพราะว่ามีศีรษะที่ศีรษะเนี่ยเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะฮะ
กลัวว่าเดี๋ยวจะอันตรายกว่าเดิมก็เลยโทรไปแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาช่วย
แต่มาถึงก็ไม่ทันแล้วครับเพราะว่านายสุภาชัยเสียชีวิตแล้ว
ตอนที่ไปหาบันไดอะอย่างอย่างแกแกก็นั่งอยู่ตรงหัวมุมนั่นแหละมุมมุมจั่ว
ก็ยืนคุยกับพี่อีกคนนึงแต่ว่าผมยืนยืนหันข้างแบบนี้

นางสาวยุภาเพ่งพิษบอกว่าน้องชายก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
เกิดเหตุรู้แค่ว่าออกไปทำงานไม่รู้ว่าไปมุงหลังคานะคะ
เพราะว่าจริงแล้วงานมุงหลังคาก็เป็นงานที่น้องชายไม่เคยทำ
แต่เชื่อว่าน้องชายอยากจะหาเงินมาให้พี่น้องที่มีกันอยู่เจ็ดคนนะคะ
คุยกันเอาไว้ว่าจะจัดงานเลี้ยงวันพ่อในวันนี้
ตั้งใจจะมาไหว้พ่อด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา

พี่ชายหนูเป็นคนที่ขยันใครให้ทำอะไรก็
จะทำหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าถ้า ไม่โดนบังคับขึ้นไปทำ
ให้คนขึ้นไปเปลี่ยนหลังคาบ้านแล้วเปลี่ยนเสร็จแล้ว

แล้วคนที่เขากำลังจะลงมาเขาจะลงยังไงคะ
แต่แล้วคุณก็ออกไปหาหลังคาออกไปหามัน
แล้วกลับมาคุณไม่ได้กระดายมาเลย
แล้ววันนี้ก็นัดกันแล้วพี่ชายหยุดน้องสาวหยุดหลานสาวหยุด

ก็กะว่าวันนี้เป็นวันพ่อเพราะปกติจะไม่เคยรวมตัวกัน
จะทำอะไรกินการเลี้ยงพ่อ
แต่ก็ไม่คิดกันว่าจะเป็นแบบนี้มาตั้งมาจัดงานศพน้องของตัวเอง

พอรับปากกันแล้วว่าวันนี้จะมาทำอะไรกินกัน
แล้วเมื่อวานก็รับปากพี่ว่าจะเข้าบ้านเร็ว
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าใช่ไง
กลับบ้านเร็วกับการพี่ต้องมาหาเขาตอนกลางวัน

ถามว่าเสียใจไหมเสียใจ
แต่มันเหมือนอะไรที่แบบเขาจะสั่งลาหรืออะไรยังไง
คือเขาแบบว่าง่ายมากไม่มีปฏิกิริยาเถียงว่า

ทุกครั้งก็จะบ่นเออยุ่งนะอะไรอย่างนี้

ใช่ เอารับปากอย่างดีว่าจะเข้าบ้าน
ซึ่งปกติแล้วเขาไม่เคยแบบนี้